จากเชียงรายขอพรต่อเนื่องค่ะ
เพราะว่าในช่วงสงกรานพอเราเล่นน้ำเสร็จแล้ว
หลายคนก็ชอบเข้าวัดไปส่งน้ำแล้วก็ขอพรพระนะคะ
ไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะไปขอพรพระแก้วขาวนะคะ
ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่

จากนี้ก็ได้ชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่
อายุกว่าเจ็ดร้อยปีที่วัดนี้ด้วยนะคะ

จริงมีวัดเชียงมั่นเชียงยืนสองวัดนะครับ
ชื่อเขาหมายถึงมั่นคงยั่งยืน

ก็มักจะนิยมส่งน้ำพระที่วัดสองวัดนี้ด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึงนะคะ
บรรยากาศนี้เป็นบรรยากาศภายในพระอุโบสถของ

ตอนนี้ก็เริ่มมีประชาชนเดินทางไปกราบไหว้
ขอพรพระเสตังคมณีหรือว่าพระแก้วขาวค่ะ
เป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ของพระนางจามเทวี
เนื่องในวาระครบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีการสร้างเมืองเชียงใหม่

ซึ่งพระแก้วขาวได้ชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
สามารถคุ้มครองป้องกันอันตราย
และอำนวยความสุขสวัสดิ์แก่ผู้ที่เคารพสักการะนะคะ
วัดเชียงมั่นอยู่บนถนนราชภาคินัยในอำเภอเมือง
เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในตัวเมืองเชียงใหม่
เมื่อพญาเมงรายสร้างเมืองเชียงใหม่
เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าค่ะทรงยกพระตำหนักเชียงมั่น
ถวายเป็นพระอารามโดยให้ชื่อว่าวัดเชียงมั่นค่ะ
ถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่นักท่องเที่ยวจะต้องเดินทาง
เที่ยวชมสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนาที่เก่าแก่
โดยเฉพาะซุ้มประตูโขงเป็นซุ้มที่อยู่ในพระวิหาร
สร้างด้วยปูนปั้นและลวดลายแบบล้านนานะคะ
มีความสูงถึงยอดฉัดนี้เจ็ดเมตร
เป็นวัดเดียวในเชียงใหม่ที่มีแบบนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็คงสภาพไว้ได้ใกล้เคียงกับสมัยที่สร้างเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ
จากนี้ค่ะโดยรอบก็มีพระเจดีย์แห่งเดียวด้วยนะคะที่มีช้างล้อม สิบห้า ช้างที่พญาเมงรายก่อสร้างขึ้นมาค่ะ
เดินทางไปกราบขอพรไปดูสถาปัตยกรรมอายุกว่าเจ็ดร้อยปีด้วย